ไหนก็ไหนเริ่มแรกพาคุณผู้ชมไปดูเลขเด็ดเลขดังรวมกันมาให้หมดเลยดีกว่า
ว่าแต่ละจังหวัดเขาไปขอที่ไหนมีเลขอะไร
ให้คุณผู้ชมดูเอาเองนะเราจะไม่บอก
ไปดูที่แรกกันก่อนเลยนะคะ
เป็นที่สุสานเผานั่งยางคุณผู้ชม

เยอะมากตั้งแต่มีข่าวมานี่ค่ะ
และสิ่งที่ประชาชนเขารุมดูกันคือภาพในโทรศัพท์มือถือ
ชาวบ้านห้าคนเขาเข้าไปขูดต้นไม้รูปแป้งขอหวยกันในสุสานเผานั่งยาง

บ้านคำบอลเวียงชัยอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ
แต่ละคนไปโรยแป้งกันก็ตีกันเป็นตัวเลขเสี่ยงโชค
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนไปเสี่ยงโชคตรงนี้แล้วถูกหวยด้วยนะ
นายคำลือเขตสนานผู้ใหญ่บ้านคำบอลเวียงชัยบอกเลยค่ะว่า
ก่อนหน้าที่จะมีข่าวสุสานเผานั่งยางเนี่ย
ชาวบ้านเองเขาก็เข้าไปขอหวยในป่าช้าคนเก่ง
หรือว่าที่สุสานเผานั่งยางนี่เป็นประจำอยู่แล้ว
และมีชาวบ้านถูกหวยกันทุกงวดนะคะ
แต่เขาจะเข้าไปเนี่ยเฉพาะคืนวันพระเท่านั้น

ไม่ได้เข้าไปกันทั้งคนทั้งหมู่บ้านนะ ไม่
ค่อยเข้าไปทีละกลุ่มทีละกลุ่มแค่นี้เองนะฮะ
ซึ่งคนที่เข้าไปเนี่ยเขาจะใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปออกมา

เห็นแต่ไฟอะคุณ

คือคนที่เข้าไปสี่ห้าคนเนี่ยห้ามพูด
ตัวเองเห็นเลขอะไรไม่ต้องพูดห้ามพูด
ก็คือการพูดกันบางคนก็ถือเคล็ดว่าถ้าบอกต่อกันเลขจะ เคลื่อน จะไม่ถู
เลขจะเคลื่อนดังนั้นเอาไม่พูดก็ได้นี่ใช้เทคโนโลยีเลยนะครับ

ถูกต้องคนที่ไม่ได้เข้าไปก็เนี่ยค่ะดูเอาแล้วก็ตีกันเองนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่างวดวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านถูกเลขท้ายสองตัวแทบทุกหลังคาเรือนคุณ
ถูกกันทั้งหมู่บ้านนะครับ
ไปดูที่สุรินทร์กันบ้างนะฮะ
ชาวบ้านเขาพากันไปที่ข้างคลองห้วยเสนบ้านขามน้อยอำเภอสังขะ
กราบไหว้ขอโชคลาภกับต้นตะเคียนยักษ์โบราณ
ที่มีร่างทรงมาทำพิธีบอกว่ามีอายุถึงกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีคุณ
บางคนก็ใช้แป้งลูบคลำต้นตะเคียนเพื่อหาเลขเด็ด
บรรยากาศแน่นอนนะคึกคักตลอดทั้งวันนะครับแม้ว่าฝนจะตกลงมาบ้างก็ตามครับ
โดยคุณพี่สุขสมทองนะฮะคุณพี่ผู้ที่พบต้นตะเคียนคนแรก
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเขาไปงมหาหอยในคลอง
ขาก็กลับไปเหยียบกับปลายต้นตะเคียน
จึงจ้างวานรถแบ็คโฮลมาช่วยขุดตั้งแต่เย็นวันที่ สิบ พฤษภาคม
จนสามารถขุดขึ้นมาได้เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
ใช้เวลาสองวันเพราะว่าต้นตะเคียนมีขนาดใหญ่มาก
แล้วก็ยาวถึง สิบสี่ เมตรนะคุณ
โดยนำขึ้นมาวางไว้ข้างคลองชั่วคราว
ก่อนจะหาวิธีบรรทุกไปไว้ที่วัดขามน้อย
เพื่อให้ชาวบ้านบูชาต่อไปนะครับ

ทุกปีจริงทุกช่วงวันที่เรื่องเกี่ยวกับดวงชะตา
เรื่องเกี่ยวกับโชคนี่ต้นตะเคียนนี่มาอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ไปต่อที่ปราจีนบุรีกันค่ะคุณผู้ชม
ตำบลสัมพันตาอำเภอนาดีค่ะ

คราวนี้เป็นตะเคียนยักษ์อายุนับร้อยปี

ชาวบ้านใช้เวลาสามวันนะคะกว่าจะนำขึ้นมาได้
ก็ต้องใช้เครื่องเส้นไหว้ครบครันเลยล่ะ
รวมถึงมีเสื้อผ้าชุดนางตะเคียนสวยแบบนี้ด้วย
ก่อนที่จะทำพิธีบวงสวงอันเชิญขึ้นมาจากน้ำ

ชาวบ้านบางคนเขานำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้
บางคนก็เอามือลูบตามลำต้นหาเลขเด็ดกันตามระเบียบนะคะ
เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม อุ้ย

ห้า หนึ่ง เห็นไหมหนึ่งมาอีกแล้ว หนึ่ง

เขาบอกว่าต้นตะเคียนต้นนี้วัดความยาวได้ ยี่สิบสาม เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร
ชาวบ้านบอกว่าจะอันเชิญเอาไปไว้ที่วัดผาสุขภัยบูรณ์ที่บ้านสัมพันตา
ที่เป็นวัดประจำหมู่บ้านต่อไป
ใครไปมาก็สามารถแวะเข้าไปดูได้นะ
ครับ ต่อเนื่องกันที่บ้านกรงทองตำบลคลองกระจง
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ
เจอต้นตะเคียนอีกแล้ว เป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่อยู่กลางลำคลองที่กำลังขุดลอก
ชาวบ้านกว่าร้อยคนเขาก็ไปมุงดู
รถแบ็คโฮลเนี่ยลากต้นตะเคียนความยาวประมาณ สามสิบสอง เมตรขึ้นมาจากคลองค่ะ
นายน้อยคนขับรถแบ็คโฮลขุดลอกคลองบอกว่า
ช่วงเย็นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังเสร็จจากการขุดลอกคลองแล้วเขาก็กลับบ้านไปนอนพักผ่อน
ปรากฏว่าฝันค่ะฝันว่ามีคนมาบอกให้ไปขุดดินลึก
ตื่นขึ้นมาก็เลยไปบอกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกระจง
ทุกคนก็พากันไปขุดตามฝันนะ ครับ
แล้วก็เจอจริงคุณผู้ชมเจอต้นตะเคียนต้นนี้กับตาน้ำจริง
ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็ตื่นเต้นดีใจตกใจกันใหญ่เลย
ไปดูไปมุงกันจำนวนมากแล้วก็ตกลงใจกันนะคะ
ว่าจะนำต้นตะเคียนต้นนี้เอาไปไว้ที่วัดโกรงทอง
ชาวบ้านหลายคนเขาเตรียมแล้วล่ะจะไปขอเลขเด็ดกัน
ความเชื่อของนางตะเคียนมีความเชื่อมาแต่โบร่ำโบราณคุณ
เขาบอกว่าเป็นผีตามตำนานพื้นบ้านของไทยเลยนะ
เป็นผีผู้หญิงจำพวกรุกขเทวดา แล้วก็จะสิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนนะครับ
ดังนั้นด้วยความเชื่อของชาวบ้านนี้ชาวบ้านบอกว่า
ตะเคียนจะมีรูปร่างหน้าตาสะสวยหมดจดงดงามนะครับ
ผมยาวห่มสบายแล้วก็ใส่ผ้าถุง
บ้างก็ว่าแต่งตัวเหมือนสาวบ้านป่าทั่วไปแหละคุณนะครับ
และดังนั้นเมื่อมีการที่จะนำต้นตะเคียนมาทำทั้งเรือ
แล้วก็มาทำภาษณะต่างที่สำคัญมาทำบ้านต่างที่สำคัญเนี่ยนะครับ
ก็ต้องมีการบวงสวงนางตะเคียน
เพราะว่าเชื่อว่านางตะเคียนสิงสถิตอยู่แล้วก็เป็นต้นไม้เก่าแก่
แต่ว่าก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะ
ถ้าเป็นเรือนำมาทำเป็นเรือเนี่ยก็จะเรียกนางตะเคียนนี้ว่าแม่ย่านาง
ถ้ามาทำเป็นบ้านก็จะเรียกนางตะเคียนว่าผีบ้านผีเรือน
อันนี้เป็นความเชื่อแต่โบร่ำโบราณเกี่ยวกับเรื่องของนางตะเคียน
เขาถือว่าเป็นเทวดารุคเทวดาก็คือเทวดาประจำต้นไม้นั่นแหละ